กรรมในครอบครัวกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
หลายบ้านเนี่ยเขามีกิจกรรมร่วมกันนะคะ
ก็ต้องบอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่คนบันเทิงเนี่ย
สัญหาคอนเทนต์มาให้ลูกกันเยอะเลย

อย่างน้องข้าวหอมลูกชายของคุณแม่ตั๊กบงกฎนะคะ
น้องข้าวหอมเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบแล้วก็หลงรักเจ้าไดโนเสาร์มากเลย
คุณแม่เขาก็เลยพาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์
ด้านในนี้นะคะเขาจะมีพื้นที่ให้เด็กได้เรียนรู้กันเยอะเลย
หุ่นจำลองรูปไดโนเสาร์สายพันธุ์ต่างอะไรอย่างนี้นะคะ
ถูกใจน้องข้าวหอมเป็นที่สุดเลยเพราะว่าได้เดินชมเดินเล่นกับคุณแม่แบบเต็มที่เลยนะคะ
แล้วยิ่งน้องข้าวหอมเนี่ยนะคะมีความชอบไดโนเสาร์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วแม่ตั๊กสนับสนุนเลย
ให้ลูกได้เรียนรู้อย่างเต็มที่ลูกไปไหนแม่ไปด้วย

ซุปเปอร์ฮีโร่เท่านั้นอยู่ในดวงใจ
สไปเดอร์แมนครองใจน้องมาตลอดเลย
ของเล่นทุกอย่างที่เป็นสไปเดอร์แมนรวมไปถึงเสื้อผ้า

แล้วก็ล่าสุดขอเสริมสร้างทักษะซะหน่อย
ด้วยการนั่งระบายสีรูปสไปเดอร์แมน

น้ำเงินแดงเนี่ยถูกสีอยู่นะ

ก็ไม่ได้ระบายแค่รูปเดียวนะนับกันเลยค่ะ
สีในกระดาษดูบ้างเลือกสีเองระบายเองเก่งสุดไปเลย
คุณพ่อก็ให้กำลังใจอยู่ข้างนั่นเองค่ะ
ปิดท้ายกันที่สาวสวยคนนี้ค่ะน้องลิสาลูกสาวคนเล็กของแม่แอนอลิชากับคุณพ่อภูริ
น้องลิสาเนี่ยนะคะเขามีความฝันว่าอยากจะได้เรียนออนไลน์เหมือนพี่สาวไง
แต่ตอนนี้วัยยังไม่ถึงลูกคุณแม่เขาก็เลยสารฝันให้เนียนอะ
เอาคอมพิวเตอร์ของเด็กจิ๋วมาตั้งไว้จำลองนะคะเหมือนว่าเรียนไปพร้อมกับพี่สาวเลย
ดูท่าทางของน้องลิสาก๊อปปี้การนั่งเรียนออกมาเสมือนเป๊ะ
ทำเป็นกดปุ่มด้วยมองหน้าจอชิดแชทกับเพื่อนหน่อยนะคะแล้วก็พิมพ์ตอบคุณครูด้วย
เห็นแบบนี้แม่แอนสบายใจได้เลยค่ะขนาดยังไม่ถึงวัยเรียนนะยังฝ่ายเรียนขนาดนี้
เดี๋ยวรอดูว่าถ้าวันหนึ่งได้ไปโรงเรียนจริงเนี่ยจะร้องไห้งอแงหรือเปล่า
นะคะ ตอนนี้เขาก็อยากเรียนออนไลน์ไปก่อน
เออก็เป็นกำลังใจให้นะคะมีลูกสาวสองคนในบ้านก็น่ารักดีเหมือนกัน